พฤติกรรมแบบนี้สงสัยอยากโดนช้อนแกง

เจ้าของหอพักนี่เป็นผู้เสียหายด้วยนะคะ
ชายหญิงคู่หนึ่งค่ะขี่มอเตอร์ไซค์กันมา
กล้องวงจรปิดจับภาพได้ภาพมาเลยก็ได้นะคะ
เรียนเล่าไปภาพมาได้อัตรรสยิ่งขึ้นนะครับ

ชายหญิงสุดท้ายมอเตอร์ไซค์ล้มแล้วทำยังไง
เอากระชากกระชากมอเตอร์ไซค์แล้วเอากระชาก
สุดท้ายค่ะทำอะไรไม่ได้ทะเลาะกันคือ
อยากระบายระบายที่ไหนเดี๋ยวดูค่ะ
เดี๋ยวมีคำตอบฝ่ายชายลูกศรสีแดงค่ะ
มาแล้วค่ะระบายป้าบเข้าไป
โอ้โหพังอย่างนี้เลยเหรอ
ถีบประตูรั้วของหอพักพังแบบนี้ค่ะ

เขาก็จากไปทั้งคู่

กลับไปทั้งคู่ไปเถิดทั้งคู่

คือผู้เสียหายเดือดร้อนประตูเป็นรูโบอะค่ะ
ผู้เสียหายเนี่ยก็คือเจ้าของหอพักวันนาเนี่ยนะคะ

นำกล้องวงจรปิดที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่เนี่ย
โพสต์วัตถุประสงค์สองอย่าง
ต้องการให้เห็นพฤติกรรมของคนที่ก่อเหตุ
ต้องการให้ตามตัวคนก่อเหตุทั้งคู่เนี่ย
เขาเป็นใครเขามาจากไหนมาช่วยชดใช้ค่าเสียหายด้วยนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไปคุยกับเจ้าของหอพักชื่อว่าคุณวันนาอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
เธอพาไปดูนี่ค่ะประตูรั้วหน้าปัจจุบันตอนนี้นะคะ
เป็นเหมือนผ้าใบอะผ้าใบเอามาขึงไว้เฉย
ผ้าใบสีขาวนะคะมาผึงขึงแทนชั่วคราวไปก่อนนะคะนอกจากจุดนี้แล้วนะ ตามรายงานข่าวบอกว่าทั้งคู่เนี่ยยังไปทำลายทรัพย์สินซึ่งเป็นตู้กดน้ำที่ตั้งอยู่หน้าร้าน
ซักผ้าหยอดเหรียญห่างไปจากจุดหอพักของคุณวันนาเนี่ย

แต่ว่าจุดดังกล่าวไม่มีกล้องวงจรปิด
ก็เลยไม่เห็นพฤติกรรมเหมือนที่เห็นเฉกเช่นเมื่อสักครู่นะคะ

ถ้าเรามีสตินะคุยกันนะแล้วก็ไปทะเลาะที่บ้านซะนะ
เรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นคือคนอื่นเขาเดือดร้อนด้วยไง
คือพี่พี่จะคิดแบบในมิวสิกวีดีโอไม่ได้นะ
พอพระเอกกับนางเอกทะเลาะกันพระเอกก็อาจจะไปทุบกำแพง
ตั้งนู่นนั่น บ้านเรือนเขาเสีย หายถูกต้อง นะฮะ เออ ก็ ต้องชดใช้เขาอะ ฮะ